แต่ข่าวนี้ผมให้คุณผู้ชมทาย
ช่างเทคนิคครับไปซื้อโจ๊กกับปลาท่องโก
จะเอากลับไปกินบ้านแต่แวะร้านสะดวกซื้อก่อน
ก็กลับเข้าไปฟึ๊บในร้านก็สะดวกซื้อแป๊บนึง
ปรากฏว่าออกมาอะไรหายครับ

มอเตอร์ไซค์อยู่โจ๊กกับปลาท่องโกหาย
นี่แหละครับช่างเทคนิคเข้าไปแล้วนะฮะเจ้าของโจ๊กนะครับ

มาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วเข้าไปแป๊บหนึ่ง
จากนั้นนะครับผู้ชายอายุมาแล้วนี่ฮะเสื้อแดง
เขาบอกว่าอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสวมหน้ากากอนามัยเสื้อยืดสีแดงนี่แหละครับ
มาดูเดิน เดินดูมองปลาดไปแล้วนะเมื่อกี้นะนะครับ
ชายคนดังกล่าวนะครับลงจากรถก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ดูลาดเหลาอยู่ครู่ใหญ่แล้วก็ออกมาเห็นว่าไม่มีใครสนใจนะ
เดินเรียบเคียงไปก่อนเล็งแล้วเล็งแล้ว
คือโจ๊กอยู่ในช่องเก็บของฮะ ตรงตรงใต้แฮนด์นะครับ
เดี๋ยวสักพักเดียวนะ แม่นึกว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ที่ไหนได้
เอาโจ๊กกลับไปครับโจ๊กกับปลาท่องโก

เออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ริมถนนพัทยาสายสามอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

ประหนึ่งขับรถมาซื้อโจ๊กเองซะอย่างนั้น
เนี่ยต่อมาทีมข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของโจ๊ก
ชื่อพี่สันทัศน์โปสยาอนุวัฒน์

ซื้อร้านดังที่พัทยากลางเลยนะฮะ
แล้วก็แวะซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ออกมาไอ้โจ๊กใส่ไข่ยี่สิบห้าบาทกับปลาท้องโกห้าบาท

โจ๊กกับปลาท้องโกหายนะครับ
ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดอ้าวถูกขโมยนี่
คือพี่สันทัศน์เขาบอกว่าไม่ติดใจเอาความนะ

ก็อาจจะเข้าใจถึงภาวะเศรษฐกิจในแบบนี้นะฮะ

แต่ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับใครอีกนะครับ
ก็เลยโพสต์คลิปเตือนเพื่อนเอาไว้ฮะ